จะพาคุณผู้ชมไปกินต่อก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด
ร้านนี้เขามีสตอรี่น่าสนใจเป็นยังไงไปดูกัน
นี่ สดจริง ต้องแต่งต้องแต่งกันเลยจ้ะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรเด็ดนะ สดไหมล่ะห้อยเอาไว้งี้เลยอะ
อยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา ครับ
เจ้าของร้านคือคุณอธิชาจุมพลาอายุสามสิบสามปี
หนุ่มคนนี้เคยเปิดขายของออนไลน์มาก่อนค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าธุรกิจออนไลน์มีคู่แข่งเยอะ
คุณอธิชาก็เลยตัดสินใจแมวแล้วมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีกว่า
ขายอยู่ริมถนนในในอำเภอบัวใหญ่นี่แหละค่ะ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีพื้นฐานเรื่องการขายเนื้อวัวอยู่แล้ว
มีความรู้อยู่แล้วก็เลยเอาลองดูซิ
ปรากฏว่าการทดลองเป็นผลสำเร็จค่ะ
ขายดีลูกค้าแน่นร้านประจำเลย แล้วเขาเนี่ยนะ นี่ไง
ขายราคาถูกด้วยชามละสี่สิบห้าบาทถ้าพิเศษก็หกสิบเท่านั้นเอง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสี่สิบห้าบาท ชามอย่างนี้ด้วย
ชามละสี่สิบ สี่สิบห้า โอ้โห ถูกนะได้เยอะด้วย วันวันหนึ่งขายได้ประมาณสักสอง
ชามได้รายได้ก็เฉลี่ยประมาณหมื่น
บาทนะเขาบอกรายได้ดีกว่าการขายของออนไลน์อีกต่างหาก
ก็ทำให้เขาเนี่ยมีกำลังจิตกำลังใจลูกค้าก็เยอะมากมายแบบนี้
เคล็ดลับนิดนึงน้ำปรุงของเขานี่แหละค่ะ
เป็นสูตรเด็ดเลยสืบทอดมาจากปู่ทวด
ส่วนเรื่องเนื้อก็เน้นสดมีคุณภาพรสชาติอร่อย
นุ่มไม่เหนียวแล้วเขาจะใช้เนื้อสดมาแขวนเอาไว้หน้าร้านแบบนี้แหละนะคะ

ถูกต้องเรียกลูกค้านะไม่เรียกอย่างอื่นนะ
เอาว่ากันไปพิสูจน์ความสดกันได้ที่โคราชตำบลบัวใหญ่ค่ะ
มีโอกาสอยากไปลองทานดูเลย
ผมก็คนหนึ่งที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แล้วราคาดีนะคะร้านนี้แวะเวียนกันไป